วันพุธที่จะถึงนี้นะคะก็ต้องบอกว่า
ลุ้นระทึกคู่ตีคู่กันไปเลยนะคะ
กับการโหวตนายกรัฐมนตรีก็คือการประชุม
ของตุลาการสารรัฐธรรมนูญนะคะ

คณะตุลาการสารรัฐธรรมนูญนะคะ
ได้มีการออกเอกสารระเบียบ
วาระการประชุมคณะตุลาการสารรัฐธรรมนูล

กรกฎาคมเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
โดยระเบียบวาระที่สี่เนี่ย
ระบุว่าเป็นวาระเรื่องเสนอ

คณะกรรมการการเลือกตั้งขอให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัย

ว่าสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก
ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม หรือไม่
ครับ อืมฮะ ก็คือคดีหุ้นไอทีวีที่สัปดาห์ ก่อนกกตได้ส่ง เรื่อง
ให้สารรัฐธรรมนูลพิจารณาเรื่องสมาชิกภาพของคุณพิธานั่นแหละนะคะ
ก็จะถูกบรรจุอยู่ในระเบียบวาระที่สี่
ของการประชุมตุลาการสารรัฐธรรมนูล
วันพุธที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้
ตีคู่ไปกับการประชุมเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีด้วยเช่นเดียวกัน